แม่ค้าที่จังหวัดอุทัยธานีเขาไปรับซื้อเห็ดจากชาวบ้านแล้วก็เอาไปแปรรูปขายสร้างรายได้ส่วนจะแปรรูปเป็นอะไรไปดูกันหน่อยค่ะ
นี่เลยตามมาเลยที่ตลาดนะคะคุณผู้ชมดูซิว่าเขาจะแปรรูปเห็ดอะไรยังไงบ้าง
เดินตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานีนะคะอยู่ริมแม่น้ำสแก่กรังอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
ซึ่งเป็นแหล่งขายของสดประเภทปลาหมูแล้วก็ผักต่างรวมถึงอาหารที่ปรุงสำเร็จด้วย
ก็จะมีแม่ค้าบางรายเริ่มจะนำเห็ดโคน
เห็ดโคนเนี่ยเป็นอาหารประจำฤดูกาลนะคะเอามาวางขาย
และปีนี้นะคะราคาขายเห็ดโคนก็ยังคงสูงเหมือนเช่นทุกปี
มีราคาตั้งแต่กิโลกรัมละห้าร้อยไปจนถึงเจ็ดร้อยบาทเลยทีเดียว
คุณยายเล็กค่ะยายเล็กยงเยี่ยงพันธ์อายุหกสิบปีนี่เป็นแม่ค้าขายผักอยู่ในตลาดแห่งนี้เลย
ยายเล็กบอกว่าวันนี้เอาเห็ดโคนดองมาขายกิโลกรัมละห้าร้อยบาท

ซึ่งเห็ดโคนเนี่ยนะคะได้มาจากในพื้นที่อำเภอลานศักดิ์
แล้วก็รับซื้อมาในราคากิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
และยายก็เอามาแปรรูปเป็นเห็ดดองออกมาขาย
ก็อยู่ที่กิโลกรัมละห้าร้อยบาท
เห็ดโคนเนี่ยนะคะถ้าดอกสวยหรือว่าแบบถ้าตูมอะนะ
มันจะได้ราคาสูงก็คืออยู่ที่กิโลกรัมละ

เขาก็ยังมีรายได้เป็นก่อเป็นกรรมจากการนำเห็ดเนี่ย
มาขายต่อให้กับแม่ค้าอีกทีนึง
แล้วก็คนนิยมรับประทานเห็ดนะ
บางคนเนี่ยเขาออกไปรอกันถึงที่เลยว่ามีบรรดาชาวบ้านเอาเห็ดออกมาขายหรือเปล่า
เพราะว่าเห็ดโคนเนี่ยมันรสชาติอร่อยไม่เหมือนเห็ดชนิดอื่น
และที่สำคัญมันหาทานยากทานได้เพียงปีละครั้งเดียวเท่านั้นเองนะ
มันเป็นช่วงฤดูการของมันซึ่งในช่วงนี้นะคะ
ยังมีหน่อไม้เขาสแก่กรังด้วยนะซึ่งเป็นหน่อไม้ที่รสชาติกรอบหวาน
เขาบอกอันนี้ก็หนึ่งปีออกหน่อมาให้เก็บครั้งเดียวเหมือนกันนี่
หน้าตาแบบนี้อยากไปจิ้มน้ำพริกกะปิทันที
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเปิดเขาสแก่กรังให้ขึ้นไปหาหน่อไม้ได้ด้วย
ชาวบ้านนี่พากันขึ้นไปเลยไปหาเลยแล้วก็เก็บมาขายให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้า
ขายกิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทคุณคิดดู
เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกกินก็อร่อยหรือจะเอาไปแกงไหมไปผัดต่างไหม
นี่ก็น่าอร่อยเช่นกันค่ะคุณ

มีทั้งหน่อไม้มีทั้งเห็ดดอง
แต่คุณผู้ชมค่ะยังไม่เคยกินเห็ดดองสักครั้งหนึ่งแม่ถ้าอยู่ใกล้ๆอุทัยธานีก็จะไปซื้อมาสัก สองสามโลเอา